ไปไลฟ์สดในการเผาบ้านลูกหนี้ จำได้ไหมที่เราเคยนำเสนอไปที่บอกว่า
ไม่จ่ายก็ต้องโดนแบบนี้ แบบนี้ล่าสุดลูกหนี้แหละออกมาแล้วคุณผู้ชม
ก็เป็นเพื่อนกันนั่นแหละรู้จักกันมาก่อนก็ยอมรับว่าติดเงินแต่แค่หมื่นเดียว
ก็ไม่ได้คิดว่าจะไม่คืนแต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาไง คือยังไม่ถึงกำหนดคืนใช่ไหม
ถูกต้องไม่คิดว่าเพื่อนจะทำกันขนาดนี้นะฮะมาดูข่าวนี้กันหน่อยคุณผู้ชมครับ
มีภาพล่าสุดนี่ ก้มกราบเลยนะฮะ โอ้โห เดี๋ยว เออ
ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่ใช่นะนั่น อะก็เป็นภาพขณะที่นายวรายุทธโพเงินอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ก้มลงไปกราบเท้าในหัดโพเงินเขาเป็นพ่อ อ่า อ๋อโอเค
พร้อมกล่าวคำขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างเขาแล้วก็นายอาทิตย์
จักคุ้มหรือว่าท็อปฮาวดี้อายุ ยี่สิบหก ปี ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกันนะฮะ
คือในท็อปไปไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวขนาดลงมือก่อเหตุ
ใช้น้ำมันราดแล้วก็เผาบ้านของผู้เป็นพ่อวันที่เก้าตุลาคมที่ผ่านมา
นั่นเองนะครับเพื่อต้องการจะทวงเงินจากนายวรายุทธ์
พร้อมกับใช้คำพูดข่มขู่ว่ายืมเงินแล้วไม่คืน
ก็โดนเผาบ้านแบบนี้จนทำให้บ้านเนี่ย
ได้รับความเสียหายนั่นเองนะครับนี่ฮะดูสภาพ
คือวอดหมดเลยนะคะ นายวรายุทธ์ออกมาเล่าถึงเหตุการณ์
ที่ทำให้เกิดเหตุดังกล่าวโดยยอมรับว่าเป็นลูกหนี้จริง
แม่ของท็อปเป็นลูกหนี้ของแม่ของท็อปจริงนะฮะ
จำนวนเงินหนึ่งหมื่นบาทแต่ยืนยันว่าไม่ได้เป็นการกู้ยืม
เนื่องจากว่าเงินจำนวนนี้เป็นเงินที่แม่ของท็อปเนี่ยออกให้ก่อนนะซึ่งเป็นค่าประกันตัวของตนและท็อปหลังจากถูกตำรวจจับข้อหายาเสพติด เออไม่ได้เอาเงินไปทำอะไรนะคือเขากับท็อปเนี่ยถูกจับ
ข้อหายาเสพติดแม่ของท็อปก็เลยออกเงินค่า
ประกันตัวให้หนึ่งหมื่นบาทนะฮะก็เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดวันที่สิบ
ตุลาคมที่ผ่านมาโดยตำรวจระบุว่าต้องจ่ายพร้อมกัน
ก็ตัวเองไม่มีก็ให้แม่ของท็อปออกให้ก่อนก็คือแม่ของเจ้าหนี้นี่แหละ
นะครับจากนั้นทำสัญญาต่อหน้าตำรวจครับว่าตนเนี่ยเป็นหนี้แม่ท็อปหนึ่งหมื่นบาท
โดยที่ไม่มีดอกเบี้ยและในสัญญาก็ระบุว่าให้ชำระภายในวันที่สิบ
ธันวาคมที่ผ่านมา ในขณะที่ยังไม่ถึงกำหนดวันจ่ายเงินตามสัญญาเลยครับ
ยังไม่ถึงวันที่สิบนะครับท็อปก็ไปก่อเหตุเผาบ้านแล้วก็ข่มขู่ทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้
แม่ของท็อปให้ตนไปทำงานกรีดยางเพื่อใช้หนี้แต่ทำได้เพียงแค่ช่วงเดียวเอง
จากว่ายางมันผลผลิตไม่ค่อยดีก็ไม่ได้ทำต่อ
ท็อปก็ให้ไปทำงานเป็นรับจ้างอย่างอื่นแทนเพื่อหาเงินไปใช้หนี้แทน
ส่วนตัวไม่มีเจตนาที่จะไม่คืนเงินและไม่ได้บอกเรื่องนี้กับครอบครัวของตน
เพราะไม่อยากให้พ่อแม่เกิดความไม่สบายใจและไม่คิดว่าจะเกิดเหตุแบบนี้
ที่กราบเนี่ยกราบเท้าขอโทษพ่อที่เพื่อนไปเผาบ้านพ่อ
และตนถูกจับแล้วก็ต้องเสียเงินไปหมื่นบาทโดยที่ไม่ได้บอกพ่อ
ค่ะนะฮะไปฟังเสียงของลูกหนี้รายนี้กันหน่อยนะครับ
ผมไม่คิดด้วยว่าเพื่อนจะทำถึงขนาดนี้ครับ ผมรับไม่ได้ฮะ รับได้ไหม
ถ้าเกิดว่าผมอยู่ในบ้านผมจะไม่ตาย
เขาทำขนาดนั้น ครับตอนนี้เราเจอเขาเราอยากจะพูดอะไรครับ ผมก็อยากจะถามเขาว่า ทำไปเพื่ออะไร แล้วทำได้ยังไง ถ้ายัง
คิดว่าเป็นเพื่อนแล้วทำไมต้องทำอย่างนั้นด้วย เนี่ยพูดไปอารมณ์นี่คือน้ำตาคลอเลยนะ คือก็เสียใจที่ อืม

ว่าไม่ได้เป็นหนี้ครอบครัวท็อปถึงหนึ่งแสนบาทนะครับ
แล้วก็ไม่เคยเอาเงินไปสร้างบ้านตามที่ท็อปกล่าวหากล่าวอ้างด้วย
ส่วนที่ออกมาให้สัมภาษณ์เพราะว่าอยากให้สังคมเข้าใจ
แต่ก็ยอมรับว่ากลัวจะถูกท็อปกลับไปล้างแค้นหรือว่าทำร้ายครอบครัว
เพราะท็อปเนี่ยเป็นคนที่ชอบใช้ความรุนแรงครับ
หลังจากนี้จะพยายามทำงานหาเงินไปใช้หนี้แม่ท็อปให้ได้ครบหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
ได้ไม่เกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นมาอีก
ส่วนด้านคดีความอันนี้นี่เจ้าหนี้ผู้ก่อเหตุนะครับ
ตำรวจสพแคนดงระบุว่าตอนนี้สอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสองคน
คือทั้งคนเผาและคนถ่ายแล้วก็รวบรวมหลักฐานตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับ
ต้องเลื่อนกำหนดการส่งตัวฝากหางที่ศาลจังหวัดบุรีรำออกไปก่อน
ตอนนี้ก็ยังไม่มีญาติไปยื่นขอประกันตัวคนนี้เลย
อันนี้เป็นผู้ก่อเหตุที่ไปเผาบ้านนะครับ